คราวนี้นัดเจอกันใต้รถไฟฟ้า
จะเคลียร์ปัญหาหัวใจค่ะแหม
มีทั้งมีดมีทั้งกันไกล

ตามไปถล่มถึงโรงพยาบาลเลย เลือดเยอะ
เกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมเห็นรอยเลือดไหม
จุดอันเลขหกที่ตำรวจเขาตั้งอยู่ในอันเลขแปด

หลายจุดเลยน้ำแข็งมัน โอ้มันมันไปเรื่อยเลยนะ ใช่
นี่เข้าไปตรวจสอบเป็นเหตุทะเลาะวิวาท

กองเลือดหยดเป็นทางยาวเป็นร้อยเมตร
แล้วก็มีพวกปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ปลอกหนึ่ง
นอกจากนั้นเนี่ยนะคนเจ็บล่ะเจ็บสามคนค่ะ
เป็นนักเรียนหญิงมห้าอายุสิบเจ็ดปี
แล้วก็มีวัยรุ่นชาย สิบเก้า ปี
โดนแทงด้วยกันไกลเข้าที่หน้าท้องไปตัดกับเส้นเลือดใหญ่
อาการน้องผู้ชายเนี่ยสาหัสเลยนะ
อีกคนนึงที่เจ็บเนี่ยก็คือผู้ชายอายุสิบหกค่ะ
โดนกันไกลเนี่ยแทงหลังมือซ้าย
แล้วตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้คนหนึ่ง
คือนายเศรษฐวุฒิอายุยี่สิบปี
มีอาวุธค่ะคือกันไกที่อาบเลือดนั่นแหละ
ใช้ในการก่อเหตุตำรวจก็ยึดกันไกลเอาไว้ได้ด้วยนะคะ
มีรปภของสวนสาธารณะเนี่ยคุณผู้ชมเขาเห็นเหตุการณ์นะ
เขาเล่าให้ฟังตอนนั้นผมเข้าเวรอยู่
มีกลุ่มวัยรุ่นชายเก้าคนขี่มอเตอร์ไซค์มากันสามคัน

อีกกลุ่มหนึ่งก็มากันพอสมควร
มากัน ห้าถึงหก คนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนด้วย
นัดมาเจรจาเคลียร์ปัญหาใจกันอย่างที่พี่น้ำแข็งบอก
จู่ในกลุ่มวัยรุ่นชายที่มากันเก้าคน

ควักปืนมายิงขึ้นฟ้าสามนัด
โอ้โหคุณผู้ชมกระสุนเจ้ากรรม
กระดอนมาถูกข้อเท้าซ้ายของเยาวชนหญิงเมื่อสักครู่ที่เราเปิดภาพให้ ดู ใช่
ผู้หญิงคนนั้นน่ะบาดเจ็บไปครับ

เห็นดังนั้นเอากันไกลไล่แทงกลุ่มมือปืน

แสดงว่าณตอนนี้นี่คือเจ็บทั้งสองกลุ่มเลยนะ
กลุ่มน้องผู้หญิงโดนยิงที่ข้อเท้า

ก็โดนโดนกันไกลแทงสองคน

จากโรงพยาบาลที่คนเจ็บเข้าไปรักษาตัว

มาอีกยี่สิบกว่าคนมาเป็นกลุ่มเลย

แล้วมาจับกลุ่มอยู่หน้าโรงพยาบาล

เปล่า ค่ะ ใช่รอแก้แค้นกลุ่มคนเจ็บ จะเอา คืน
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องมีการระดมกำลังกันเนี่ยนะ

วัยรุ่นก็แตกกระเจิงหนีกันไปคนละทางเลย

คนที่จับได้อายุสิบเจ็ดปีทั้งคู่เนี่ยนะคะ
แล้วก็มีอาวุธก็คือเป็นปืนลูกโม่แบล็งกันดัดแปลง
แล้วก็กระสุนขนาดจุดสามแปดห้านัด

ก็ใส่เอาไว้ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์

คือเขาบอกว่าหลังจากรู้ว่าเพื่อนผมอะ
เพื่อนผมผู้หญิงที่โดนยิงที่ข้อเท้าอะ
ชวนพวกยกมาช่วยสิแต่พอมาถึงแล้วปั๊บตำรวจจับกุมซะก่อนนะคะทีนี้เหตุการณ์เนี้ย ย้อนกลับไปที่ปัญหาเดิม ว่าเฮ้ยทะเลาะกันเรื่องอะไรอะน้อง ครับ
เขามีปัญหากันเรื่องผู้ชายค่ะ

แล้วไม่ได้จู่มีปัญหากันใต้รถไฟฟ้าเลยนะ
เขาทะเลาะกันในโลกโซเชียลมาก่อนพี่เบิร์ต
ทีนี้เคลียร์กันในโซเชียลไม่จบไง
ไม่รู้มีการไปกดไปคอมเมนต์ไปกดอีโมติคอนอะไร
แต่ท้ายที่สุดนัดมาเคลียร์ใจกันใต้รถไฟฟ้านี่แหละ
แต่เคลียร์กันไม่ได้สุดท้ายก็เลยเจ็บทั้งสองฝ่ายเลย